กลับมาตามหาร้านเส้นในระดับตำนานกันต่อนะครับ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือในจังหวัดชัยนาทนะครับ
คนในชัยนาธเขาต้องบอกว่าต้องมาร้านนี้เลยครับ

โกฮับริมน้ำครับซึ่งร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านแรกในจังหวัดชัยนาท
ซึ่งเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า
โกฮับเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศเลย
แล้วร้านนี้จะแตกต่างจากร้านอื่นอย่างไร

ที่เขาแบบเป็นแฟรนไชส์ขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย

ก็เดียวก๋วยเตี๋ยวแบบเดียวกันแต่เรามาคิดสูตร

เนี่ย เลื่อย เมื่อก่อนคุณพ่อของคุณพ่อเนี่ยมามาทำอาชีพเลื่อยไม้

อันนี้คือเป็นไม้ที่แบบครั้งแรกเลยที่เอามาร้านนี้เลยตอนนั้น
ใช่ครับมาเปิดขายก๋วยเตี๋ยวตั้งโต๊ะนี่ขายก๋วยเตี๋ยว

ตอนนี้คนเห็นโต๊ะไม้ใหญ่ๆเขามากินกัน ใช่

มันมีก็คือน้าเนี่ยเป็นเมียนายทหารมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับอือฮึ แล้วก็เลิก แล้วหม้อ ทิ้งไว้ แล้วเราก็ ไม่มีอะไร

อ่าแล้วหลังผมก็จับตัวเนี้ยให้รสชาติมันแบบว่า ถูกปากที่สุดอือฮึ

ปัจจุบันก็น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด ปี

ทุกคนมาพูดว่าคนนี้แหละเนี่ยเนี่ย
คนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวสามบาทคนแรกในชัยนาท
เมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่เปิดเนี่ยร้านแรกเนี่ย

คนที่นี่ตอนแรกครับยังไม่เคยรู้จักคำก๋วยเตี๋ยว

พอตอนหลังเห็นชามเนี่ยผมก็ซื้อมาเพิ่มมาเยอะ
คนเห็นชามเยอะจัดว่าถ้ากลัวอร่อยก็แวะมากิน
ถือว่าตอนนี้ร้านนี้ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วที่ต่อจากคุณพ่อ

ก๋วยเตี๋ยวเรือไหหลำเนี่ย มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาของบ้านเราอะไรยังไงบ้าง
คือว่าอายุทยาน่ะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวของของเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
แต่ว่าของเราเนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่เลือด
ตอนนี้เราล็อกไว้เลยว่าความเค็มความเผ็ดเนี่ย แค่ขนาดนี้ อือฮึ
แต่คนอื่นไม่รู้แต่กินแล้วเนี่ยสามสิบปีนี่ไม่เคยมีใครลืม

นี่คืออย่างที่พ่อบอกเป็นรุ่นที่สามแล้ว

ขออนุญาตถามถึงหน่อยดีกว่าว่า

มีวุ้นเส้นเส้นใย เส้นหมี่เส้นเล็กแล้วก็หมี่เหลืองแล้วก็มาม่าค่ะ
ขออนุญาตดูด้านนู้นครับผัก ผักที่ร้านนี้มีอะไรบ้าง ค่ะ
จะเป็นผักบุ้งอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นผักบุ้งแต่หน้านี้ผักบุ้งอะมันก็จะแข็งหน่อยผักบุ้งครับ
น้ำซุปนี่มีอะไรบ้างครับตรงนี้ อ่า
น้ำซุปเนี่ยนะคะคืออย่างแรกเลยเราต้องต้มกระดูก แล้วก็มีส่วน ผสมของที่คุณพ่อคิดสูตรไว้อะค่ะครับ ใช่ไหมครับ
เป็นพวกซีอิ๊วพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายตัวมันต้องได้สัดส่วนครับ
อย่างที่บอกข้างในมันเป็นกระดูกหมู

จะเป็นข้อค่ะ มันจะเป็นมันอยู่ด้านใน

ค่ะเวลาจะต้มเนี่ยเราก็ต้องเอามีดอะเคาะให้มันแตกให้มันข้างในมันออกมาน้ำอะฮะ
แล้ววันหนึ่งหมดปุ๊บเนี่ยอีกวันก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนใหม่

เปลี่ยนใหม่คือเราจะไม่เก็บน้ำเดิมให้ไม่เอามันจะงวดจัดมันก็จะเกิดความเค็ม

เวลาปรุงสัดส่วนต่างๆเราจะปรุงให้มันพอดีแล้ว พอออกไปมันก็จะได้รสชาติก อืม
ลาง ค่ะ อะดูด้านนี้บ้างดีกว่า

อันนี้ค่ะ เป็นอาหมูค่ะ เนื้อ

หมูค่ะ แล้วก็เป็นตับหมู ลูกชิ้น หมู ที่หลัก หมูตับหมูลูกชิ้น หมู
ก็จะเป็นปั้นเขาเรียกปั้นสะโพกอะค่ะ
ถ้าเราใช้ใช้ใช้สันมันก็จะนิ่มเกินไป

คือเราก็อยากให้มันคงความเป็นเนื้อ

ครับ อะถามเครื่องปรุงหน่อยฮะ ได้ยินข่าวว่าร้านนี้เนี่ย สูตรเด็ดอยู่ที่พริก ใช่ไหมฮะ พริก ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ พริก ใช่ครับ
เห็นเป็นพริกป่นถ้วยเล็กอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ
เพราะเห็นแบบนี้เผ็ดซีดอย่าบอกใคร
คุณเกดเนี่ยถึงขนาดออกไปเฟ้นหาพริกที่เผ็ดที่สุดด้วยตัวเอง
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้พริกกะเหลี่ยงที่ลองมาปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้วเวิร์คที่สุด
โดยเริ่มแรกนะคะจะนำพริกกะเหลี่ยงที่สั่งมาใหม่ๆวันละสองกิโลกรัมโดยประมาณมาตากแดดทิ้งไว้หนึ่งวันเพื่อไล่ความชื้นออก
จากนั้นนะคะจึงนำมาคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนประมาณครึ่งชั่วโมง
เหตุที่ต้องใช้เวลาคั่วนานนั้นนะคะก็เพื่อให้พริกสุกและส่งกลิ่นหอมได้อย่างเต็มที่
พูดไปน้ำลายสอไปเรื่อยๆขออนุญาตค่ะ
สั่งได้ไหมครับ ร้าน นี้เนี่ย คนที่มาส่วนมากเขาชอบกินอะไร เมนูไหนได้ค่ะอ่าเส้นหมี่

ผมเอานี่แหละครับมีตกชามน้อยๆหนึ่งชาม
แล้วก็เอาเส้นหมี่แห้ง หนึ่งชามอีกหนึ่ง
ได้ค่ะ ค่ะ นะครับ โอเคครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับอื้อหือสองชามเล็ก
เมื่อก่อนก็ชามขนาดนี้เปล่า ขนาดนี้เลยครับ ขนาดนี้
นี่คือแบบคำเดียวหมดเลยนะเนี่ย อ่าครับ
อืมแซ่บจริงๆครับ ไม่ต้องปรุงเลย
รสชาติกำลังดี น้ำนี่ชุ่มเลยครับ ค่ะ
ร่อยมากครับ นะฮะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างร้านเนี้ยที่คนเคยมากินมากสุดกี่ชามนะฮะ อ่า
ตอนนี้สถิติ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สถิติคือ สามสิบเอ็ดชามเดี๋ยวนะ สามสิบเอ็ด ชามทาน ฟรี

นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนมากิน เกินเกินสามสิบเอ็ดชามได้กินฟรี เกิน ค่ะ

เดี๋ยววันนี้ผมจะทำสถิติให้ดู
แล้วทำไมเออถึงถึงได้ทำโปรโมชั่นขึ้นมา
ก็เป็นสีสันบางทีคนมาทานเราสังเกต
พอมาทานกันเยอะๆเนี่ย ชอบตั้งชามให้สูงอือฮึ

เขามากันอย่างเงี้ยยกแก๊งอะเขาก็ตั้งชาม
ถ่ายรูปว่าได้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเปิดร้านแรกคือในโรงไม้

เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นตึกเป็นทาวน์เฮาส์อะไรขึ้นหมดแล้วค่ะ อ๋อ
ที่ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยอยู่มามาเป็น สามสิบ กว่าปี
รู้สึกว่าแต่ภูมิใจง่ายไม่พอ

ให้อะไรกับชีวิตบ้างที่ผ่านมา

ให้ประสบการณ์ให้อะไรที่เราเอามาใช้
เส้นเนี่ยเอามาใช้มาปรุงแต่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยว
คือเป็นรายได้เข้าครอบครัว

สุดท้ายแล้ว เดี๋ยว ให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า ครับ ค่ะ
ว่าคนที่มาจังหวัดชัยนาท แล้วอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
เรืออร่อยอร่อยโกฮับแบบนี้เนี่ย เดินทางมายังไง ค่ะ
ร้านโกฮับนะคะ ตั้งอยู่ตรงริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ
ถ้าคนชัยนาธเข้ามาถามได้เลยค่ะว่า
ซอยจวนผู้ว่าขึ้นมาซ้ายมือ ห้าสิบ เมตรก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อแล้ว ก็คุณเกดมากๆที่ แนะนำร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้ ให้ทางรายการของเราได้รู้จักกัน ขอบคุณมากๆ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ ค่ะขอบคุณนะ คะ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป